การฝนในปีนี้ภาพรวมจะเป็นอย่างไร ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับมีการประเมินว่าฤดูฝนปีนี้อาจจะล่าช้ากว่าปกตินะครับ
ปกติก็จะเข้าสู่ฤดูฝนประมาณสัปดาห์ที่สามนะครับแต่คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ครับมีหนึ่งปัจจัยที่เกิดขึ้นกับเมืองใดของเราถ้าหากเราไปดูกราฟิกต่อไปนะครับ
ซึ่งถ้าหากเป็นฤดูฝนก็จะเคลื่อนที่ย้อนกลับไปนะครับ
นั่นก็หมายความว่าปัจจัยนี้เองยังคงทำให้เรานั้นอยู่ในฤดูร้อนอยู่นะครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือจากปัจจัยนี้ครับ
จะทำให้กลางสัปดาห์ในบริเวณที่มีคลื่นกระแสลมนี้
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของลูกเห็บนะครับ
แต่ทีนี้จากการคาดการณ์ของกรมอุตุก็บอกนะครับว่า
ฤดูฝนปีนี้ครับทั้งปีเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในเมืองไทยของเราน้อยกว่าปกติประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โดยต้นฤดูฝนก็จะเริ่มขึ้นประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับปริมาณน้ำฝนก็จะมีค่าปกตินะครับ
เว้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือจะสูงกว่าปกติประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฤดูฝนในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมครับปริมาณน้ำฝนจะใกล้เคียงกับค่าปกติ
ส่วนฤดูฝนในช่วงกันยายนถึงตุลาคมครับปริมาณน้ำฝนจะต่ำกว่าค่าปกติ
ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีพายุเขตร้อน
ว่าพายุที่มาจากทะเลหนึ่งลูกครับมีโอกาสพัดเข้ามาแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานกับภาคเหนือ
ส่วนช่วงเดือนกันยาถึงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเป็นช่วงที่จะมีฝนตกชุก
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดพายุหมุนเข็ดร้อนด้วยเช่นเดียวกันครับ
ที่สำคัญครับสิ่งที่ตามมาในช่วงดังกล่าวนั้นก็เป็นปริมาณน้ำจากภาคเหนือนะครับ
ที่จะมีการถ่ายเทลงมาแล้วก็จุดที่ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนคร่าวนะครับสำหรับปีนี้ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ
ตอนนี้มีปริมาณน้ำที่สะสมตามแหล่งน้ำต่างไว้ค่อนข้างเยอะ
ฝนถึงจะน้อยแต่ก็อาจทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ